เดียวกันแท้แทนที่จะไปชวนกันหางาน

อยู่ดีเดินเข้าไปในร้านร้านหนึ่ง
มีเพื่อนอาชีพรายเดอร์นั่งกินข้าวอยู่

ไลน์กูไปแล้วนัดได้เลย ไม่ต้องมาต่อยกัน Ten Fight Ten กูไม่ใช่บัวขาว ดวลปืนได้เลย อะไร

อะไรของเขา ไม่ต้องมาต่อยกัน เออ ไม่ต้องมาต่อยกันพูดถึงชื่อเว
ทีมวยดังอะไม่ต้องมาพูด แล้วหนึ่งห้าอะไรหนึ่งห้าอะไร เก๋าจังเลย ก็ไม่
ใช่หนึ่งห้าเดี๋ยวเป็นแมกกาซีนเลยดีกว่าเออเป็นไง

แต่มันไม่ใช่เรื่องแจ๋วและเรื่องเจ๋ง

รีเทิร์นพาร์ท ห้าจุดสอง เอาคลิปนี้ไปโพสต์ค่ะแล้ว

ที่จังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบสาม ธันวาคม

กินข้าวอยู่ดีบอกเขาเลยว่าเฮ้ยมาดวนปืนกันเปล่า
เออไม่ถนัดต่อยนะถนัดใช้ปืนเอาคนงงเนี่ยงงกันทั้งร้าน
จนกระทั่งนะคะมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นรายเดอร์เหมือนกันนี่แหละ
ก็พยายามเข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วก็ถามว่านี่เป็นไร
กดอะไรกันกดเรื่องอะไรแต่ผู้ชายคนนั้นไม่บอกสาเหตุด้วยนะคะ
แล้วขี่รถจากไปเลยจ้ะมีการบอกว่าให้นัดจะมาท้ากันด้วยนะทัดดวน
ท้าดวนปืนเดี๋ยวสแกนไว้เลยให้สแกนอะไรไม่รู้สแกนเอองงนะคะ
เขาบอกว่าเขาไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพักนะคะให้ตำรวจจัดการต่อ
ก็เลยสันนิษฐานแบบนี้ว่าหล่อนไหม จากการเสพยาอะไรหรือเปล่า
เลยมาหาเรื่องคนอื่นแบบนี้ทั้งที่ไม่รู้จักกันด้วย เขาบอกอย่าง นี้ ใช่ แล้ว เขาถือ ถือไม้ในมือเหรอน่ะ อันนี้ต้นสังกัดต้องมีการตรวจสอบพนักงานของคุณด้วยนะคะ โอ้ยรับรองค่ะเดี๋ยวมีแน่นอนดิฉัน เชื่อนะว่าต้น สังกัดต้อง ออกมาพูด อืม น่ากลัวนะคะแบบนี้ โอ้ โอ้ เอาแล้วถ้าเกิด สภาพนี้ไปส่งไปส่งอาหารเพื่อให้ลูกค้าแล้วทำยังไงอะ เออ นี่ไป กินรังต่อรังแตนที่ไหนมาก็ไม่รู้